คุณผู้ชมค่ะกลับมาเบรกนี้ค่ะจะบอกว่าคิดถึงผู้ชายคนนี้เหลือเกินนะคะ
คุณบี้สุกริตค่ะจะบอกว่าช่วงนี้ผลงานเออไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ
หลายคนก็กลัวมากเลยที่จะมุ่งหน้าสู่ทางทำแบบเต็มตัวหรือเปล่า
แฟนกลัวแบบนั้นเพราะว่าช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเจ้าตัวมีกิจกรรมทางธรรมเป็นประจำเลย
แล้วก็มีโอกาสเจอหนุ่มบี้นะคะก็เลยขออัปเดตแนวทางในการใช้ชีวิตหน่อยละกัน
แล้วก็งานบันเทิงด้วยนะคะเจ้าตัวเนี่ยยืนยันว่าไม่คิดทิ้งวงการนะ
ถึงว่าปีนี้จะไม่มีงานละครนะคะแต่ว่ายังมีงานเพลงแล้วก็งานบันเทิงด้านอื่นด้วย

ดูแลพระอาจารย์บ้างอะไรอย่างนี้อันนี้พอท่านมรณภาพไปก็พักต่อก่อนหน่อยก็แล้วกัน
แต่ว่างานร้องเพลงเนี่ยเราก็ยังรับร้องเพลงอยู่นะเพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้โลดแล่นในเรื่องของละคร

ทางโลกบ้างทางธรรมบ้างแบ่งกันไป

มีพ่อมีแม่มีบ้านมีรถต้องผ่อนเนอะ

โสดก็น่ารักดีสนุกดีอะไรอย่างนี้
และอย่างหนึ่งเราไม่ค่อยอยู่กับที่ด้วยนะ

บางครั้งถ้าเกิดว่าเรามีแฟนก็ต้องเป็นห่วง

เออน่ารักนะแต่ก็ยังรับงานร้องเพลงอยู่
งานโชว์นะงานร้องเพลงก็ไม่ขาดนะคะ

ตอนนี้ก็ยังโสดนะคะคุณบี้เขาเคยบอกเอาไว้ว่า

เพราะว่าเขาเห็นความสุขของการอยู่คนเดียว

ลงไงเข้าทางธรรมไง ถูกต้องค่ะ